ไปดูต่อกันที่แม่บ้างดีกว่าแม่บุ๋มค่ะอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีนั่นเองนะคะ
แต่ว่าเรื่องหัวใจเนี่ยมันจะดีตามไปด้วยหรือเปล่านะคะ
พักหลังมานี้นะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่รู้จะจิ้นกับใครดี
แล้วก็ไม่ได้มีให้ติดตามว่าเขาไปกับใครบ้างค่ะแล้วงานก็เยอะเหลือเกินนะคะ
งานราชงานหลวงไหนจะดูแลครอบครัวดูลูกตัวเองแล้วก็งานช่วยเหลือประชาชนอีก
วันก่อนเนี่ยพี่บุ๋มปนัดดาเข้าไปไลฟ์ออกรายการพี่วูดดี้บอกว่าความรักตอนนี้เท่ากับศูนย์
เอาจริงเราฟังเราก็เป็นงงนะแม่จะมาศูนย์อะไรนะคะ
เพราะว่าแม่บุ๋มดูแล้วเป็นสาวสวยเสน่ห์แรงตลอดเวลา
แล้วหมอดูหลายสำนักก่อนหน้านี้เขาฟันทงกันมาบอกว่าปีนี้เนี่ยเดี๋ยวบุ๋มปนัดดาจะมีแฟนใหม่แน่ๆนะคะ
หรือยังไงหรือว่าพี่บุ๋มเป็นสายซุ่มซะแล้วนะคะ
หรือว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นกู้ภัยใจพระพี่บินบรรลือฤทธิ์ที่หลายคนคอยเชียร์กันอยู่
เอาไปฟังพี่บุ๋มหน่อยจ้ะดีไหมเนี่ยแม่
ความรักเป็นศูนย์จริงค่ะมันไม่รู้จะไปคุยกับใคร
ค่ะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ลงพื้นที่เนอะแล้วก็ทำงานในการทั้งแพ็คของช่วยเหลือประชาชน
กลับบ้านก็อยู่กับลูกอย่างมีความสุขตอนนี้มันเหมือนชีวิตมันลงตัว
ก็เลยกลายเป็นว่าความรักเป็นศูนย์ของจริง
เจอกันทุกครั้งที่มีวิกฤตก็คงไม่ใช่คู่รักคู่รักกลางวิกฤตไม่ไม่ไหวอะค่ะ เออชอบนะ เจอกันทุกครั้งเจอเฉพาะเวลาที่มันมีวิกฤต
ดีมาเจอกันไงคุณพี่บุ๋มเอาจริงมันก็เชียร์ขึ้นอยู่นะ
ส่วนเรื่องความช่วยเหลือพี่บุ๋มในฐานะประธานองค์กรทำดีค่ะ
ก็มีอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็ยืนยันว่า
ถึงจะมีการปลดล็อกประเทศไทยแล้วตอนนี้

อาจจะต้องทำงานหนักกันมากขึ้นอีกครั้งอีกตราบเท่าที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นี้ละค่ะ คือทุกอย่างเนี่ยคืออย่าลืมว่าตั้งแต่ธันวาคุณหมอยังไม่ได้พักกันเลยนะคะสงสารตรงนี้แต่เพียงแต่ว่าเราก็เข้าใจ
ของระบบเศรษฐกิจดังนั้นเมื่อปลดล็อกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
เราก็ต้องเป็นกำลังสำคัญให้กับคุณหมอเหมือนเดิมอย่างนี้
ไม่ทิ้งค่ะก็คือเรายังเป็นเอ่อ
เพราะเรารู้ว่าคุณหมอสู้เพื่อพวกเรามากขนาดไหนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอย่างที่บอกกันไปนะคะว่า
กาดอย่าเพิ่งตกแม้ว่าอะไรหลายอย่าง
จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในสังคมตอนนี้
แต่ว่าเรายังต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองกันเหมือนเดิมนะคะ
นี่เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของพวกเราเลยนะคะ